ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดสุรินเนี่ยมีผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่หนึ่งนะฮะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านขี้เหล็กในพื้นที่ตำบลโพนครกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบอกว่าเมื่อสองเดือนก่อนมีเด็กผู้ชายในหมู่บ้านค่ะอายุสิบสี่
มาปรึกษาเรื่องปืน บอกว่าถ้าผมทำปืนใช้เองเนี่ย ผิดกฎหมายไหมผู้ใหญ่ อืม อืม
ผู้ใหญ่บอกว่าโอ้โหผิดผิดแน่นอนทำปืนใช้เองไม่ได้ เด็กถามใหม่ บอกว่า ถ้าอย่างนั้น
ถ้าผมมีปืนล่ะ ผิดกฎหมายไหม ผู้ใหญ่บอกว่า มีปืนก็ต้องครอบครองอย่างถูกกฎหมายเหมือนกัน
ค่ะ ก็ต้องขออนุญาตอย่างถูกต้อง ผ่านไปฮะสองเดือนปรากฏว่าเด็กชายวัยสิบสี่ปีที่มาถามผู้ใหญ่บ้านคนนี้เนี่ย เสียชีวิตแล้วครับ อืม
นี่คือสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนี้ชื่อเด็กชายปียราชสายบุตรนะฮะ
ญาติก็ตั้งศพบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดบ้านขี้เหล็กในพื้นที่หมู่สามตำบลพลครกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะฮะ
เรื่องนี้ก็หวังว่าจะเป็นอุทาหรณ์กับน้องหนูหรือว่า ผู้ใหญ่แล้วก็แล้วแต่เนี่ย ฟังให้ดีนะครับ
เด็กชายปิยราช ประดิษฐ์ปืนแก๊ปสั้นขึ้นมาใช้เองหนึ่งกระบอกนะ แล้วเอาไปทดลองยิง โดยที่น้องไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องการผลิตอาวุธปืนอะไรเลยนอกจากการศึกษาจาก สื่อออนไลน์ ดูตามคลิปอืม อืม ตามนู่นนี่นั่นที่เขาสอนทำ นะฮะแล้วปรากฏว่าตอนที่เอาไปลองเนี่ย แล้วยิงปึ้งไปเนี่ยนะ ไอ้ตัวลำ ค่ะ
ปืนมันกระเด็นครับแล้วมันไม่ได้กระเด็นไปไหนนะฮะมันกระเด็นเข้ามาเสียบเข้าที่ศีรษะของน้องครับ จนปักคาเลยบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
วันนี้คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะครับเพื่อไปตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็ไปเจอกับน้องเด็กผู้ชายวัยสิบเอ็ดปีคนหนึ่งเป็นญาติกับเด็กชายปิยราชที่เสียชีวิตน้องเขาบอกว่าวันที่เด็กชายปิยราชลองปืนเนี่ย ผมก็อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละนะ
โดยเล่าให้ฟังแบบนี้ครับวันเกิดเหตุประมาณหกโมงเย็นของวันเสาร์ที่ผ่านมาเด็กชายปิยราชวัยสิบสี่ปีทำปืนเสร็จแล้ว ก็ชวนเด็กชายวัยสิบเอ็ดปีนะที่เป็นญาติญาติกันรุ่นน้องเนี่ย ไปทดสอบปืนที่ทุ่งนาห่างจากหมู่บ้านไปสักห้าร้อยเมตร
พอไปถึง เด็กชายปิยราชก็บรรจุลูกตะกั่วขลุยมะพร้าวแล้วก็ดินปืนใส่ปืนนะ แล้ว เด็กชายปิยราชก็ยื่นสมอลทอล์กมาให้เด็กชายวัยสิบเอ็ดปีใส่หูเอาไว้บอกว่าให้ลดความดังของเสียง ส่วนตัวเด็กชายวัยสิบเอ็ดอืม เนี่ยให้มายืนอยู่ข้างหลังแบบนี้นะแล้วก็เอามือเนี่ย มาปิดหูพี่ ค่ะ
พี่เนี่ยเอาสมอร์ท็อกให้น้องใส่แล้วให้น้องเนี่ยเอามือของน้องมาปิดหูพี่พี่ก็ต้องลดความดังของเสียงเหมือนกันก็อยู่ในท่านี้ครับท่านผู้ชมครับ
กระเด็นตะวัดกลับมาครับแล้วโชคร้ายจริงจริงฮะ
มันพุ่งเสียบเข้ากระโหลกศีรษะด้านขวา โอ้โหแล้วก็ปักอยู่อย่างนี้เลยอะ
เด็กชายปียราชก็นอนฟุบล้มลงไป น้องวัยสิบเอ็ดปีก็รีบวิ่งกลับบ้านไปบอกพ่อกับแม่
ค่ะแล้วก็มาช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็ไม่ทันครับเสียชีวิต
ส่วนปืนที่ประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ คาดว่าเด็กเรียนแบบมาจากสื่อสังคมออนไลน์
ตามครกตามคลิปอะไรต่างที่เขาลงกันไว้เพราะว่า
ผู้ตายเนี่ยชอบเปิดดูโทรศัพท์ดูคลิป ตาม เพจต่างตามหน้า
ลิงก์อะไรต่างก็ว่ากันไป แล้วก็คงจะไม่คิดว่า
การทำปืนขึ้นมาใช้เองมันจะส่งผลร้ายขนาดนี้
สาเหตุเนี่ยมาจาก การยึดลำกล้องกับด้ามปืนที่น้องทำเนี่ยมันไม่แน่น
ทีนี้พอใส่ดินปืนเข้าไปแล้วมันปึ้งขึ้นมาเนี่ย
มันแตกฮะมันกระจายหมดครับมันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น

เขาบอกว่าเขาจะพาไปลองปืน

มันจะแรงขนาดนั้นเหมือนกับ

แล้วเขาเวลาเขายิงยิงไป

เหมือนแสงมันขึ้นเต็มตาผมเลยครับ
แล้วผมก็หลับตาผมเปิดตามาใหม่ผมก็เห็นเขา

บางครั้งผมมีเน็ตเขาก็ยืมโทรศัพท์ผมไปเปิดดู
มันก็

ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้

นี่โชคดีที่คนข้างหลังไม่โดนไปด้วยนะ

เคยเห็นลูกชายเอาไม้มาทำเป็นด้ามปืนนะครับ
ตอนนั้นคิดว่าคงทำเล่นก็ยังเตือนไปว่าเอออย่าไปทำอะไรเล่นเลยแบบนี้
ปืนเปิดอะไรพวกเนี้ยปืนผาหน้าไม้ ตอนนั้นยังยึดไม้จากลูกออกมานะฮะ
เอาไปเผาไฟทิ้งแล้วด้วยแต่ก็ไม่รู้ว่าลูกยังแอบไปทำอีกตอนไหน
รู้อีกทีก็คือลูกไปลองปืนจนเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ตอนที่แม่รู้ข่าวนี้โอ้โหบอกล้มทั้งยืนเลยเสียใจมาก
แล้วที่สำคัญก็คือนี่คือลูกชายเพียงคนเดียวนะครับ ค่ะ
ไม่เห็นเลยจ้ะไม่เห็นก็คือว่าตั้งแต่ทิ้งช่วงที่ว่าเขาเริ่มทำนั่นแหละ
ว่าอย่าไปทำจ้าเออทำเล่นเล่นแต่ยังไม่เห็นไปประกอบอะไร
ก็ไม่รู้เขาประกอบตอนไหนหรือไปทำตอนไหนเราก็ไม่รู้
ทีนี้ก็คือตั้งแต่ช่วงที่ด่าเขาแล้วนั่นแหละ
อย่าไปทำมันไม่ดีถ้ามันระเบิดขึ้นมานะหนู
เห็นไหมข่าวพวกระเบิดปิงปงปิงปองหนูอย่าไปซื้อมาเล่น
จะเผาไฟแต่ยังไม่ได้เผาเออทีนี้ก็คิดว่ามันไม่เล่นแล้วไง
ถ้าคิดได้เขาคงไม่ทำหรอกเนอะแต่ตอนนี้เขาสายแล้ว

ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับแต่ก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็น
อุทาหรณ์สำหรับน้องทุกคนนะฮะ หรือว่าคนที่โตแล้วก็แล้วแต่นะ จริงค่ะ
มันมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์เยอะก็จริงแล้วก็ถือเป็นความรู้นะ
แต่ว่ามาลองทำเองแบบเนี้ยแล้วมันพลาดมันพลั้งเนี่ยโอ้โห
มันถึงขั้นเสียชีวิตมันไม่ได้อะครับนะคะ